เออ ของเป็นตะพร้อมอยู่เนาะมื้อนี้เนาะขายตำบักหุ่ง
คนมาเที่ยวหลายลูกค้าหลายหลายค่ะ สวัสดีค่ะดูก่อน
หนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ หาบส้มตำ
มาขายเนี่ยค่ะเช็คหน่อยว่าของพร้อมหรือเปล่า
เพราะว่านักท่องเที่ยวช่วงนี้กลับมาหลายหลายเยอะเยอะค่ะ

แต่ไม่รู้ว่าหาบมาขายเนี่ยขายที่ชายหาดแบบนี้ค่ะมันกลางแจ้งอะเนาะ

เพราะช่วงนี้สัปดาห์ที่เราฝนเยอะมากเลยนะคะ
ไหนขอดูก่อนขอเช็คเรื่องของความหนาวก่อนแล้วกัน
แถวทะเลไม่ค่อยหนาวเลยนะคะ
หนาวยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยค่ะแถวยอดดอยยอดภูนะคะ

แต่ภาคอีสานและภาคกลางดึกถึงเช้า
วันนี้เป็นต้นไปจะได้เริ่มสัมผัสกับอากาศเย็นบ้างแล้ว
ใช้คำว่าเย็นก็พอเนอะยังไม่ใช้คำว่าหนาวแล้วกันนะคะ
ของประเทศนะคะเพราะฉะนั้นแล้วภาคกลางภาคตะวันออกนิดหน่อย
แล้วก็ภาคอีสานจะได้สัมผัสอากาศหนาวอีกแล้วแต่ยังคงมีปัจจัยเดิมค่ะ
ลมตะวันออกก็ยังคงพัดพาความชื้นเข้ามาในพื้นที่ทำให้เกิดการปะทะกันนะคะ
ก็จะทำให้มีฝนได้ในบางพื้นที่แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ฝนก็ลดลงชัดเจนเกิดขึ้นบ้างประปรายมาไวไปไวนะคะ
ช่วงเช้าเช้าไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่นะคะแต่ว่าช่วงบ่ายนะ
ภาคใต้ตกตลอดทั้งวันส่วนภาคกลางและภาคอีสานก็จะมีเล็กน้อย
คลื่นเนี่ยไม่ยอมลงเลยนะใครที่จะไปเที่ยวเนี่ย
เกาะเต่าเนี่ยเกาะสมุยเนี่ยฝั่งฝั่งอ่าวไทยตรงนี้นะคะ
คลื่นค่อนข้างสูงนะคะถ้าจุดไหนมีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเช่นเดียวกับอันดามันด้วยค่ะ
เรื่องของอุณหภูมินะเพราะวันนี้เนี่ยมีลมเข้ามาใช่ไหม
ลมหนาวจากประเทศจีนอีกระลอกรวมถึงมีฝนเพิ่มขึ้นด้วย
หมายถึงว่าฝนมาบวกกับลมหนาวเนี่ยนะคะก็จะทำให้อุณหภูมิไม่ได้ร้อนจนเกินไปค่ะ
แต่หลังจากที่ฝนเข้าไปแล้วนะอุณหภูมิจะลดลงชัดเจนค่ะ